ดูเรื่องของมหากราบเสียท็อปกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็จองกระถิ่นในการแฉเรื่องราวของเสียท็อปออกมาเยอะแยะแล้ว
ทีนี้ก็ถามว่าเสียท็อปจะออกมาตอบโต้อะไรบ้าง
เขาก็เปิดคลิปออกมาเผยคลิปออกมานะครับ
อัดหน้าตัวเองไว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมพร้อมที่จะมาแถลงข่าวรออีกสักนิดนึง
เรื่องที่พวกคุณถามหมายถึงพวกนักข่าวอย่างพวกคุณถามผมเนี่ย
ตอนนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระผมถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีแล้วก็นักข่าวเอาไปบิดเบือนกันหมดเลย
นี่คลิปนี้ที่ สนามบินตอนแรกคือเขาพูดพูดไม่ดีอะคือเขาพูดบอกนักข่าวครับ
ขออภัยนะคุณผู้ชมเขาพูดว่านักข่าวตอแหล
ทำให้แบบให้ข่าวอะไรแบบนี้แล้วให้ข่าวบิดเบือนไป
คือมันมีสองคลิปนี่คลิปแรกที่ใส่หมวก
พอคลิปที่สองเนี่ยที่เขาเปิดผมเสยผมและเป็นทรงผมปกติเนี่ย
เป็นคลิปที่เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะมาแถลงข่าว

เขาบอกว่าไอ้คลิปนี้มันหลุดมาจากโทรศัพท์ผมได้ยังไงก็ไม่รู้

แต่วันนี้ดิฉันดูปฏิทินวันนี้วันที่เก้าตุลานี่
คือตอนแรกเขาบอกกับน้องดาไว้นี่ว่าวันที่เก้าเขาจะมาเคลียร์ทุกอย่าง

ตัดสินใจแล้วว่าไม่ไปร้องกองปราบเพื่อจะเอาผิดเสียท็อป
โดยบอกว่าเดี๋ยวอยากจะให้เวลาเสียท็อป

คือตอนที่ออกไปฮ่องกง
แล้วไม่โดนไม่โดนด่านอะไรเนี่ยคือออกไปได้ปกติเนี่ย
คือน้องดาเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความถูกไหม

เราฟังเสียงคุณดาหน่อยไหม

แต่คุณดายืนยันแบบนี้นะข้อมูลที่เธอให้กับสื่อทั้งหมดนั้นมันเป็นความจริงทั้งหมด
เธอก็ไม่กลัวนะว่าใครจะฟ้องกับเธอหรือว่าเสียท็อปจะฟ้องกับเธอก็ตามนะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของเสียท็อปนะครับก็ไล่เรียงกันอีกสักครั้งหนึ่งจากเมื่อวานนี้
มีคลิปหลุดในโลกโซเชียลเป็นคลิปที่เสียท็อปอยู่ในสนามบินฮ่องกงระหว่างเดินทาง
เจ้าตัวตำหนิการทำงานของสื่อมวลชนกับการเสนอข่าวที่ทำให้เขาเกิดความเสียหาย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับประเทศจีนและฮ่องกงเนี่ยนะฮะโดยเสียท็อปอ้างว่าเพราะจีนกับฮ่องกง
เขาไม่ได้สนใจข่าวหรอกเขาดูข่าวกันอย่างมีสติ
โดยทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปสอบถามอย่างเสียท็อปเกี่ยวกับคลิปที่ว่านั้นนะครับ
เจ้าตัวก็ชี้แจงในไลน์กับผู้สิทธิ์ของเราว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยออกมา
ยืนยันว่าไม่เคยเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ
อีกทั้งไม่ได้ส่งต่อให้ใครเลยนะครับ
ท็อปยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ
ว่าเรื่องนี้อาจจะมีคนทำเป็นขบวนการ

ว่าเป็นเสียกรรมลอหลอกลวงนักธุรกิจต่างนานา
และการแฉภาพถ่ายตามสารที่ต่าง
เพราะทุกภาพทุกคลิปของเขาเองเนี่ย
เขาบอกเขาไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ

ผมว่ามันมีพวกขบวนการ
ที่ต้องการจะทำลายชื่อเสียงของผมนะครับ
จากนั้นเสียท็อปก็ส่งคลิปชี้แจงเรื่องดังกล่าว
ดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

ผมรบกวนขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับ
ผมไม่ได้หนีหายไปไหน
ผมมีภารกิจงานที่มาทำ
และเดี๋ยวผมจะกลับไปชี้แจง
ต่อสังคมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นยังไง
และสำหรับคลิปที่พูดเล่นๆที่สนามบิน

พอดีมันถูกแฮ็ก คลิปมันเลยหลุดออกไป

ไม่ได้อยากฟังจากคลิป อยากฟังจากปากที่แท้จริงว่าจะออกมาแถลงข่าวอย่างไร ไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามเจาะ
ตัวไว้เหมือนกันนะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ เอามาออกรายการเท่าที่จะออกได้รายการอะไรบ้างคุณ ถามตรงๆคุณจอมขวัญ คงออกหลายรายการอะ เออนะฮะออกรายการข่าวเที่ยงไหม มา ค่ะถามตรง เออ ค่ะ
สัมภาษณ์ตรงนี้ไหม ถามคุณผู้ชมสิอยากดูไหมส่งไลน์เข้ามาบอกนะคะ นั่นแหละครับก็ต้องรอว่าสัปดาห์หน้าเขากลับมา
แถลงข่าวต่อสื่ออย่างไรบ้างนะครับ